ระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับสาเหตุการถอนตัวเนื่องจากธีรศิลป์เองยังมีอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ไม่มีโอกาสลงสนามมากนัก
ซึ่งตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้ลงสนามมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ
ซึ่งปัจจุบันทีมชาติไทยยังมีผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าถึงสี่คน
ทั้งนัทวุฒิสุขสุ่มอดีศักดิ์ไกรสอนสุประชัยใจเด็ดและก็สุพนัทเหมือนตา
ก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมนี้แล้วก็จะจัดตัวกันอีกครั้งนะครับ
กรณีที่ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ครับ
ติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน
แต่ปัจจุบันยังไม่มีโรงพยาบาลมารับไปรักษาอาการ
โดยปัจจุบันเขาแล้วก็ครอบครัวยังกักตัวอยู่ในที่พักญาติรามคำแหงนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับบวรตาปา
โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าตั้งแต่ทราบผลโควิดทางโรงพยาบาลที่ตรวจประสานว่า
ขณะนี้เตียงของโรงพยาบาลเต็มให้รอก่อนนะครับ
แล้วก็ให้ประสานกับโรงพยาบาลใกล้เคียงด้วยตนเอง
จนถึงวันนี้นะครับก็ยังไม่มีโรงพยาบาลรับไปรักษาตัว
แล้วก็อยากจะฝากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
จัดหาเตียงให้ตนภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน
บวรก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายสองขวบเริ่มมีอาการไอ

ขณะที่ลูกชายวัยสองเดือนมีอาการไอแล้ว

เพราะว่าเป็นห่วงลูกชายมากนะครับ